ขอนำเสนอเรื่องของครูกายแก้วต้องบอกว่าตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของครูกายแก้ว
เป็น Talk of the Town จริง ๆ นะคะ แล้วกระแสบูชาครูกายแก้วเนี่ยถูกพูดถึงเยอะจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้คนสายมูเริ่มเสียงแตกแล้ว โดยเฉพาะคนบันเทิงอะ เพราะว่าล่าจริง ค่ะ อ้าว หืออา
คุณผู้ชมคนบันเทิงเข้าไปเกี่ยวพันนะคะคุณกระแตอาสยามค่ะ
เป็นหนึ่งคนที่มีภาพไปกราบไหว้ครูกายแก้วออกมาให้เห็นในวันทำพิธีใหญ่ค่ะ
แต่บางเสียงก็บอกว่าเอ้าจริงคือผิดหวังกับกะแตนะ
คือมูเกินไปไม่ลืมหูลืมตาหรือเปล่าค่ะ
จนเพจดังนะคะก็บอกว่าเห็นกะแตทำหนังสือสวดมนต์ขาย
แต่ชีวิตจริงไหว้ปีศาจเล็บเจล

เมื่อวานนี้นะคะคุณกะแตก็ได้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไปค่ะ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้นับถือครูกายแก้วเป็นหลักนะคะ
เพราะว่าตัวเองศรัทธาในพระแม่กาลีมาก

เพราะว่าเราได้เห็นนะคะที่บ้านของเขาเนี่ยโอ้โหมีแต่พระแม่กาลีเต็มไปหมดเลยค่ะ

ภาพเนี่ยค่ะที่เห็นหน้าจอค่ะ ส่วน ภาพนี้ค่ะ คืออาจารย์ที่สนิทกันเนี่ยชวนไปทำพิธี ชวนไป ร่วมพิธีนะคะ ก็ไปตรงนั้นขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ยกมือไหว้แค่นั้นค่ะ ไม่ อยากเอาไป อา อา ค่ะ
งกับเรื่องของหนังสือสวดมนต์เพราะมันคนละส่วนกันค่ะ เอา ค่ะ
ไปลองฟังมุมมองมุมหนึ่งของคุณกระแตกันหน่อยค่ะ คนได้อ่านนะคะ การยกมือไหว้เนี่ยเราถือว่าเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน
เราไม่รู้หรอกว่าปูนหินอิดอันนั้นคืออะไร
แต่เราแค่ยกมือไหว้เพื่อทำความเคารพ
คนไหว้อะไหว้ยันปวกไหว้ยันรกแมวอะ
มันก็ไม่ผิดเนอะไม่มีอะไรผิด
อยู่ที่เราค่ะถ้าเรามีสติมีปัญญาพิจารณา

แล้วก็หนังสือสวดพลิกชีวิตของกะแตค่ะ
มันไม่ได้เป็นหนังสือสวดมนต์ที่ ชวนคนมาไหว้มาสวดผีค่ะ
มันเป็นหนังสือสวดมนต์ที่มีตามทั่วไป
แต่มันมีบางบทที่กะแตได้มาจากการไปปฏิบัติธรรม
เงินที่ท่านซื้อสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแต่บอกตลอดว่าสิบล้านนะคะ
แต่เอาไปสร้างโรงเรียนแล้วก็ไปทำอนามัย

บริสุทธิ์ใจอยากจะซื้อก็ซื้อแล้วแต่ใจเลย
แต่พูดไปนะคะมุมมองของกระแตก็คือ
ก็ก็ฟังได้นะ ก็แล้วแต่ ก็มีเหตุผล
ความคิดของแต่ละคนนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นล่าสุดเลยนะคะ
เห็นบอกว่าคนที่ดูแลครูกายแก้วเนี่ยค่ะจะเอาผ้ามาคลุมแล้ว
เพราะว่าก็เกิดการแบบว่าอาจจะมีความร้องเรียน

ชมรมศาสนาพุทธก็อาจจะแบบว่ามีข้อถกเถียงกันเยอะตรงนี้

ก็อาจจะเอาผ้ามาล้อมปิดในบริเวณนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อใครความเชื่อมันแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะขนาดเรื่องมูเตลูยังมีเรื่องของดราม่าได้เลยนะ
ไม่น่าเชื่อจริงนะคุณผู้ชมนะทักทาย
คนที่เข้ามาดูพวกเราในตอนนี้ทั้งหนึ่งล้าน
แสนห้าหมื่นคน เยอะมากขอบคุณ
จริงก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
วันนี้เราขอสักประมาณสามร้อยละกัน

บอกว่าสวัสดีเที่ยงวันเสาร์วันหยุดกับพิธีกรทั้งสามคนนะคะ
ขอบคุณคุณวัยรุ่นล้านลาบด้วยนะที่ส่งดอกไม้มาให้เรา
แล้วก็เข้ามาทักทายด้วยนะคะคุณคณิตถาสองห้า

รวมไปถึงคุณแอมพันธะใหญ่

สวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐแล้วก็คุณบอมช็อป

พี่บอมชอบคุณปูคุณหวานเจี๊ยบนะ
คุณกระเจ้าโอ้โหคุณเยาคุณเหมียวคุณเอ๊นะคะ
คุณนิชาภานะคะคุณลูกคุณคุณบุญ
ธรรมคุณบุญธรรมบอกรายการเรามากเลยนะคะ
หนุนนำแบบนี้เลย